คุณลูกค้าเลือกได้ตามสบายเลยนะคะต้นไม้ของเรานี่บำรุงอย่างดีนะคะ
ดูแลใส่ปุ๋ยแบบออร์แกนิคธรรมชาติเบิกบานกันไปค่ะ
สวัสดิ์นะคะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาพันไม้ค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ปลูกต้นไม้หน่อยเพื่อความผ่อนคลายสถานการณ์มันตึงเครียดออกไปไหนก็
ได้ปลูกต้นไม้หารายได้มันก็ดีกว่านะคะคุณผู้ชมแล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยทำให้หลายพื้นที่เลยนะคะ
ได้รับน้ำมากพอในการที่จะทำการเกษตรหรือว่าปลูกพืชผักต่างค่ะ
จะเห็นว่ายังคงมีเมฆปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากเชียงใหม่เชียงราย
แล้วก็ด้านแนวตะวันตกของประเทศนะคะเพื่อให้สอดคล้องกันหรือว่าดูแล้วเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือดูข้อมูลเปรียบเทียบจากวินดี้ดูโมเดลนี้สีเทาขาวนี่คือกลุ่มเมฆค่ะ
สังเกตว่าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นพื้นที่ดังกล่าวต้องระมัดระวังฝนที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ปัจจัยมาจากร่องฝนที่อยู่บริเวณเมียนมาแล้วอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยใกล้กับภาคเหนือของไทยนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
ฝนที่ตกมาจากทางเหนือนี่นะคะก็จะทำให้น้ำไหลชะบ่าลงมาทางตอนล่างของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเตรียมรับน้ำให้ดีถ้ารับน้ำไม่ทันอาจจะเป็นเหมือนจังหวัดตากก็ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเตือนพื้นที่จังหวัดตากนะคะว่าระยะนี้จะมีฝนฟ้าขนองมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ฝนจะตกแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสักวันที่สองสิงหาคมคือสัปดาห์หน้าเลย
พร้อมรับมือกันให้ดีค่ะส่วนพื้นที่อื่นอื่นก็ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือพื้นที่ทางด้านแนวตะวันตกของประเทศไล่มาเลยค่ะ
เชียงใหม่แม่ห้องศรนะคะไล่ลงมาถึงภาคใต้
ส่วนภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังคลื่นเช่นกัน
ระยะนี้พื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ฝั่งอันดามันยังคงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

เรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนนะคะ

ก็ต้องรายงานให้ทราบกันเหมือนกันนี่แหละค่ะสุดประจิมที่ริมเมยในพื้นที่
จังหวัดตากตอนนี้น้ำไหลมาเทมาต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นอยู่กันไม่ได้จะต้องอบพยพขน
ย้ายข้าวของออกจากบ้านมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานมาช่วยเหลือกันนะคะ
ชาวบ้านบนเกาะโนแมนแลนด์เนี่ยบอกบางคนออกมาไม่ทันต้องติดเกาะ
บ้านถูกน้ำท่วมมิดหลังคาสมบัติข้าวของต่างก็เป็นห่วง
ชีวิตก็ต้องเอาตัวรอดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้
ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เก็บข้าวของเอาไว้ที่สูงเอาไว้ล่วงหน้าเลย
เพราะว่ามีโอกาสที่ยังคงตกต่อเนื่องยาวนานต่อไปนะคะ
มาดูผลกระทบอีกทางหนึ่งกันบ้าง
ฝนมาแบบนี้บางที่อาจจะรับมือไม่ไหว
แต่บางที่บอกชอบมาเลยค่ะ
ฝนมาน้ำดีอากาศดีปลูกกระเจียวกันดีไหมคะ
เขาขายกันแบบนี้คุณผู้ชมแล้วสวยงามจริงเหมือนร้านดิฉันเลยนะคะ
ตอนนี้ที่จังหวัดมหาสารคามบอกว่าเปลี่ยนแปลงนามาปลูกกระเจียวดีกว่า
เน้นเก็บดอกขายนะคะแล้วก็เอาไปทานได้เป็นพืชสมุนไพรบำรุงร่างกาย
เกษตรกรบอกปลูกครั้งเดียวเก็บขายได้ตลอดทั้งปี
โดยเฉพาะช่วงนี้แหละค่ะหน้าฝนเก็บดอกได้ทุกวัน
หรือบางคนขายต้นพันธุ์ไปด้วยเลยเอาไปปลูกเอาไปประดับกันที่บ้าน
ที่สำคัญราคาไม่แพงต้นละสิบบาทนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในช่วงหน้าฝน
และช่วงโควิดนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำคัญคือเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานั้นผ่อนคลาย
แล้วก็ยังช่วยสร้างรายได้กันด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้
ลากันไปก่อนดิฉันต้องดูแลลูกค้าแล้วนะคะวันนี้ขายดีมากค่ะ